สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลกันก่อนที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้านะครับ
ล่าสุดคณะกรรมการกลางที่นำมาโดยพลเรือเอกสุรวุฒิมหารมได้แถลงมติในที่ประชุมเห็นชอบจากฟีฟ่า
ในกรณีที่การเลือกตั้งตัวแทน สามสิบ เสียงจากลีกภูมิภาคที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลครับ
การเลือกตั้งตัวแทน สามสิบ เสียงนะครับจากทั้งหมด แปดสิบสาม เสียงในลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง ที่เป็นปัญหามาก่อนหน้านี้
จะมีขึ้นครับในวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้าที่ชั้น ยี่สิบห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
โดยจะให้สมาชิกในแต่ละภาคนะครับเลือกตัวแทนทีมที่จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลภาคละ ห้า ทีม
และในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีตัวแทนจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่ารวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ส่วนการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็จะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้า
และจะเปิดรับสมัครผู้ชิงตำแหน่ง
ตั้งแต่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้
จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมในปีหน้าครับ
แต่ในขั้นนี้เพื่อให้ แปดสิบสาม เสียงเขารู้ตัวก่อนว่าเขาจะเลือกตั้ง
วันนี้ อย่างช้าพรุ่งนี้ผมก็จะออกหนังสือเชิญ
เชิญมาเลือกตั้งวันที่เจ็ดนะ
ก็จะใช้วิธีการเลือกตั้งแบบลงคะแนนลับ
ใช้ชั้น ยี่สิบห้า นะ ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ขอเขาละ รวมคะแนนเสร็จ
ก็รู้ว่าหมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าคือใคร
ถ้าเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันจับฉลาก

ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่า
กระบวนการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงดิวิชั่น สอง

ยกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นอย่างไร